บริษัทที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีแล้วก็ฉะเชิงเซารวมสามจุดนะคะ
โดยบริเวณดังกล่าวนี้มีการตรวจยึดของกลางซึ่งเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์
มากกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัมค่ะ กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะคะ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากกรมโรงงานอุตสาหกรรมและกรมควบคุมมลพิษค่ะ
เข้าตรวจค้นบริษัทสองแห่งด้วยกันในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี แล้วก็อีกหนึ่งแห่งในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
รวมสามจุดด้วยกันนะคะ โดยการตรวจค้นครั้งนี้ค่ะ
ได้สืบทราบมาว่ามีการนำสินค้าประเภทขยะอิเล็กทรอนิกส์
ขยะที่เป็นพิษแล้วก็สินค้าต้องห้ามจึงได้มีการยื่นคำร้องต่อศาลนะคะ
ทั้งศาลจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็ศาลจังหวัดธัญบุรี
เพื่อที่จะขอหมายค้นแล้วก็เข้าไปตรวจค้น
แล้วก็เบื้องต้นพบว่าบริษัททั้งสามแห่งนี้ค่ะไม่มีการแจ้งให้ประกอบกิจการ
แล้วก็พบว่ามีการระบายอากาศเสียจากกระบวนการผลิตไม่ผ่านระบบการขจัดมลพิษของอากาศ
พบสินค้าประเภทขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่มีแหล่งที่มาจากต่างประเทศ
จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ชิ้น โน้ตบุ๊ก หกสิบ ชิ้น
ชิ้นส่วนของอิเล็กทรอนิกส์ที่มีแหล่งที่มาจากต่างประเทศอีกนะคะจำนวนมากกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัมค่ะ
โดยหลังจากนี้นะคะเจ้าที่ตำรวจจะได้มีการเชิญตัวเจ้าของบริษัททั้งสามจุดนี้ไปสอบปากคำ
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อันตรายจากขยะอิเล็กทรอนิกส์คะคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่ามันส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็สุขภาพมากๆ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสารตะกั่วที่อาจจะทำลายระบบประสาทต่อมไร้ท่อไตระบบเลือด
แล้วก็สารประหลอดเหล่านี้ค่ะก็ยังเป็นอันตรายต่อระบบประสาทส่วนกลางสมองไขสันหลัง
อันตรายต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิดในสิ่งแวดล้อม แล้วก็สารเหล่านี้หากรั่วไหลออกมา
หรือว่าตกค้างในน้ำหรือว่าในธรรมชาติก็อาจจะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิด
อย่างเป็นบริเวณกว้างเช่นเดียวกันนะคะ